โดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็ต้องบอกว่าเดือดเลยนะคะ
แล้วก็ลามไปทั่วนะคะจนสุดท้ายเนี่ยนะคะ
ทางท่าทีของสวล่าสุดเนี่ยนะคะรวมตัวกันแล้วก็ประกาศแล้วว่า
จะไล่ฟ้องดำเนินคดีเอาผิดทางคดีแพ่งคดีอาญา
กับบรรดาเกลียนคีย์บอร์ดที่ไปข่มขู่บูลลี่ดูหมินคุกคามเครือญาติ
ของผู้ที่ออกเสียงไม่เห็นชอบโหวตให้คุณพิธาเป็นนายก
นี่นี่คือการแถลงข่าวคุณนายเสรีสุวรรณภานนท์
พร้อมด้วยสวสิบคนมีทีมทนายความด้วยนะคะ
ประกาศดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดคุกคามทางโซเชียลนะคะ
หลังไม่เห็นชอบโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี
นายเสรีบอกว่าการโหวตเลือกนายกเป็นกระบวนการตามกฎหมาย
แต่คนบางกลุ่มกลับเกลียดชังต่อสวข่มขู่คุกคาม
และละเมิดสิทธิส่วนบุคคลคนในครอบครัวและเครือญาติ
รวมทั้งกิจการที่ทำอยู่ซึ่งเป็นพฤติกรรมก้าวร้าว
ทำให้บุคคลอื่นเกรงกลัวหากเห็นต่างกับฝ่ายของตนเอง
ซึ่งตนมองว่ามีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังให้เด็กไปกระทำผิด
หมินสถาบันและเสียอนาคต
ขอแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต่อไปนี้สวจะไม่ทน
ต่อพฤติกรรมที่เลวร้ายแบบนี้จึงจะดำเนินคดีทั้งหมด
และล่าสุดก็ยื่นฟ้องต่อสารอาญาเรียบร้อยแล้วสองคดี
คือทนายเดชาลีกิจวิทนะและทนายอันบุรีรำ
ต่อไปนี้จะมีการดำเนินคดีกับคนที่ให้ร้าย
ในโซเชียลทั้งทางแพ่งและทางอาญา
จากนี้จะตรวจสอบให้หมดค่ะ ของผมเนี่ยโดนแล้วครับ
นะครับของผมนี่โดนเลยตลาดเสรี นะครับ นะ ปรากฏว่าส่งข้อความเข้ามานะทำร้าย แม่ค้าในตลาด

ประทานโทษ คือพวกนี้ไม่ฉลาด

นะครับก็คือลงให้พักเนี้ยตอนนี้เขารู้แล้วนะครับ
ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะฮะมันมันเป็นเรื่องทำร้ายคนอื่นนะครับ
ส่วนนายสมชายแสวงการค่ะบอกว่าเราไม่ควรปล่อยผ่าน
เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนถูกคุกคาม
จึงแจ้งความดำเนินคดีทั้งหมด

และตำรวจอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตอนนี้รู้ตัวเจ้าของแอคเคาน์ทั้งหมดแล้ว
โดยเฉพาะเพจที่เชิญชวนให้บุคคลอื่นทำการคุกคามสว.
บางคนบางแอคเคาน์ข่มขู่โหดร้าย
ข่มขืนลูกสาวสวบางคน
ยิงข้อความทีเดียวสี่แสนครั้ง
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่รับคำขอโทษ
เพราะนี่ไม่ใช่วิถีในการแสดงออก
ถึงความเห็นต่างตามหลักประชาธิปไตย

บอกว่ามีการส่งข้อความโจมตีธุรกิจยาหมอเสง

ตนเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจเพราะเป็นของพ่อ
แต่จะดำเนินคดีอาญาและคดีแพ่งเพราะได้รับผลกระทบมาก
ยืนยันจะไม่โหวตให้นายพิธา
วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้แน่นอนค่ะ

ขณะที่ทนายเดชาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ก็ออกมาตอบโต้ในกรณีที่สวมีการแถลงข่าวด้วย

หลังจากที่นายเสรีแถลงข่าวเรื่องการถูกคุกคามนะคะ
แล้วก็ประเดิมฟ้องทนายเดชาทนายอัน
เรียกค่าเสียหายรายละห้าแสนบาท
ทนายเดชาบอกว่าสิทธิเสรีภาพ
เนี่ยนะคะคือทนายเดชาหลังจากที่ได้ยินการแถลงข่าวเนี่ยนะคะ
ก็ตอบกลับเรื่องนี้นะคะบอกว่า
ผู้สื่อข่าวแจ้งว่าสวที่ไม่ได้มาจากประชาชน
ข่มขู่จะฟ้องผมรออยู่นะครับฟ้องมาก็ฟ้องกลับ
กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนวิจารณ์ได้ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมไม่ยอมตกเป็นเบี้ยล่าง
ของสมาชิกวุฒิสภา พวกนี้ครับ
กินเงินเดือนภาษีต้องวิจารณ์ได้
นี่ค่ะนี่ก็คือการตอบโต้ของทนายเดชานะคะ
ทนายเดชาเนี่ยยังระบุเพิ่มเติมด้วยว่า

แต่มาแถลงข่าวข่มขู่ประชาชนได้หรือ
ฟ้องประชาชนได้หรือปิดปากประชาชนได้หรือเปล่านะคะ

หลังจากที่เรื่องราวนี้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็เนี่ยค่ะหลัง
โพสต์นี้ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็น
มาให้กำลังใจขอให้ทนายเดชาสู้ๆกันอย่างล้นหลามค่ะ